แฟนข่าวคนไหนยังสูบบุหรี่อยู่ก็เป็นห่วงนะถ้าลดได้ก็ลดเลิกได้ก็เลิก
ถ้าเลิกไม่ได้เนี่ยผมมีผมมีข่าวร้ายมาบอกเพราะว่าเขาขึ้นราคาแล้ว

และจากนั้นจะให้ประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการได้ลงทะเบียน
จะจ่ายงวดเดียวคุณผู้ชมและสามารถใช้ได้อย่างเป็นทางการ
ก็คือกุมภาพันธ์ปีหน้าปีหกเจ็ดแน่นอน

มีประชาชนยืนยันตัวตนแล้ว สี่สิบ ล้านคน
ที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของรัฐ
แต่ยังมีผู้ที่ยังไม่อยู่ในระบบฐานข้อมูล

แล้วรัฐมนตรีช่วยก็ยืนยันว่าที่ต้องให้ลงทะเบียน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลดจำนวนเงินโครงการ
ที่ต้องใช้เงินถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทแต่อย่างใด

ก็ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด
และรอเข้าไปลงทะเบียนด้วยนะครับ
ส่วนคนที่ใช้บริการฝากเงินสด
จะต้องแสดงตนก่อนฝากเงินแล้วนะคุณผู้ชม
ทางสมาคมธนาคารไทยเปิดเผยว่า
ที่ต้องยืนยันตัวตนก่อนฝากเงินสด
เพื่อป้องกันการฟอกเงินของการก่ออาชญากรรม

และเงินสนับสนุนเงินแก่การก่อการร้ายครับ

ต้องใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก
โดยจะฝากได้สูงสุด สามหมื่น บาทต่อครั้ง

จะมีวงเงินฝากสูงสุดได้ หนึ่งแสนบาทต่อครั้ง

ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ
และเรื่องนี้ใครสูบบุหรี่ร้องจากเลยนะ

ประกาศกำหนดราคาขายบุหรี่ฉบับใหม่ สิบหก ยี่ห้อ
บุหรี่กลุ่มราคาสูงในสี่ยี่ห้อ
ขึ้นราคาจากซองละ หนึ่งร้อยสอง บาทเป็น หนึ่งร้อยห้า บาท

จะขึ้นราคาจากซองละหกสิบหกบาทเป็นเจ็ดสิบบาท

จากซองละ หกสิบสาม ก็จะเป็น หกสิบเจ็ด บาท
มีผลแล้วตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมาครับ
ส่วนผู้ผลิตและจำหน่ายบุหรี่ต่างประเทศ

มีผลตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
โดยการขึ้นราคาครั้งนี้ครับมาจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น

และราคาเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าตัว
หลังเกิดสงครามรัสเซียยูเครน
ทำให้โรงงานหลักในยูเครนเนี่ยปิดตัวลงไปครับ